คุณผู้ชมฮะที่จังหวัดน่านพ่อสุจทนแจ้งตำรวจจับใคร
จับลูกชายที่พ่อบอกเป็นลูกชายบังเกิดกล้าวเลย

เพราะอะไรรู้ไหมคุณคุ้มคลั่งอารวาสยิงปืนภายในบ้านด้วยนะครับ
ตำรวจสพภูเพียงจังหวัดน่านรับแจ้งเหตุนะครับ
ว่ามีเหตุทะเลาะวิวาสและยิงปืนในบ้านพักหลังหนึ่งที่ตำบลฝ่ายแก้ว

พบร่องรอยในห้องนอนนะคุณนะถูกยิงด้วยอาวุธปืนเข้าผนังปูนนะฮะ
แล้วก็พบลูกตะกัวลูกกระสุนอีกหนึ่งหัวเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
คนที่แจ้งเนี่ยคือคนเป็นพ่อ คนเป็นพ่อก็คือนายเย็นอายุ หกสิบเอ็ด ปีนะครับ
เป็นพ่อของนายบราเชนอายุ สี่สิบหก ปี นายบราเชนนี่แหละฮะเป็นคนก่อเหตุครับ
โดยทีนี้นายราเชนตอนนั้นยังอยู่บ้านนะคุณหลังก่อเหตุเสร็จ
พอเห็นตำรวจก็รีบวิ่งนำปืนที่ก่อเหตุไปคว่างทิ้งเลย
แต่ตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้เจ้าตัวเนี่ยโอ้โหมีอาการคล้ายคนเมาพูดจาวกวนพูดไม่รู้เรื่อง
ตำรวจต้องคุมตัวไปที่โรงพักนะฮะ
ผู้เป็นพ่อบอกแบบนี้นะครับบอกว่าพ่อสุดจะทนแล้วกับพฤติกรรมของลูกชาย
เรียกเขาว่าลูกชายบังเกิดก้าวเลยนะฮะ
จะก่อเหตุทำร้ายคนในบ้านบ่อยครั้งแต่ด้วยความที่เห็นว่าเป็นลูก
ที่ผ่านมาไม่เคยแจ้งความจับเลยนะกลัวลูกจะลำบาก
แต่ครั้งนี้โอ้โหอยู่ลูกชายหนักแล้วนะฮะเอาปืนออกมายิง
แถมมีลักษณะเหมือนคนเมาเอะอะโวยวายพ่อก็กลัว
กลัวมันจะยิงพ่อกลัวลูกชายจะยิงพ่อนะครับ
คนเป็นพ่อเห็นท่าไม่ดีแล้วฮะกลัวจะเกิดเหตุรุนแรงบานปลาย
ก็เลยรีบแจ้งตำรวจมาตรวจสอบนะครับ
พอนักข่าวถามว่าลูกชายเสพยาหรือเปล่า
พ่ออย่างนี้คุณ พ่อถอนหายใจยาวเลย
ก่อนจะยอมรับแบบไม่ปิดบังเลยบอกว่าลูกชายเสพยานะครับ
ยิงปืนผมก็มามามาโทรมาแจ้งอะว่าอนุโลมมือ อันนี้มันยิงปืนเนี่ยว่ามันนักเข้าไปติ๊กไง ผู้บ่าวติดยาวะ
อันนี้มันถึงมีครับ ผมบอกปิดบังเอาอันนี้นะ

ในความผิดฐานมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครอง

พกพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
แล้วก็ยิงปืนในเมืองหมู่บ้านโดยใช้เหตุนะครับ

ก็อยู่ระหว่างรอการตรวจจากโรงพยาบาลน่านอีกครั้ง

อาวุธปืนไทยประดิษฐ์หรือว่าที่เป็นไม้เป็นเหล็ก